คุณผู้ชมคะมาตามเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่คนร้ายเนี่ยไปบุก ยิงเจยุ อืม
เจ้าของ เขียงเนื้อที่จังหวัดขอนแก่นเป็นเขียงเนื้อชื่อดังเนี่ยนะคะ ครับ
ซึ่งมีหลานชายวัยสี่ขวบเนี่ย คือให้ข้อมูลเป็นคนให้ปากคำเพราะว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์อืม
บอกว่าเห็นคนที่ยิงเนี่ยคือในวุฒิในวุฒิเนี่ยเป็นน้องชายสามีของเจยุ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้มันก็ต้องไปตามไปสืบกันไง
เพราะว่าทางด้านภรรยาของนายวุฒิเนี่ยเขาก็ยืนยันนะว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
มีเหตุยิงเจยุเนี่ยสามีของเขาเนี่ยยังนอนอยู่ที่บ้านเลย
แล้วก็มีผู้เห็นเหตุการณ์เห็นหลายคนด้วยว่าสามีนอนอยู่จริง
ทีนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่
ได้ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดหาเบาะแสของคนร้าย
รวมถึงรถต้องสงสัยที่ใช้ก่อเหตุ แล้วก็พยานทั้งหมดที่อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุอย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ตอนบ่ายเนี่ยตำรวจเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบภายในบ้านของนายวุฒิชัย
ไปเจอเสื้อเป็นเสื้อทหารในบ้านเนี่ยหลายตัวเลยนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยยึดมาตรวจสอบสองตัว
ทีนี้จากการสอบถามภรรยาของนายวุฒิชัยเขาก็ยืนยันนะว่าตอนที่เกิดเหตุยิงเจยุเนี่ยสามีพร้อมทั้งตัวเธอเนี่ยยังนอนหลับอยู่ในบ้าน
ก่อนที่สามีเนี่ยจะออกไปทำงานตามปกติตอนเจ็ดโมงเช้าแล้วก็มีหลายคนยืนยันว่านายวุฒิชัยเนี่ยเดินทางไปทำงานช่วงประมาณ เจ็ดถึงแปด โมงจริงๆ
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นคนก่อเหตุยิงพี่สะใภ้ตัวเองอะเดี๋ยวไปฟังเสียงภรรยาของในวุฒิหน่อยนะคะ
อยู่ข้างกันนั่นแหละค่ะ ช่วงเวลาตีสี่ตีห้าก็อยู่อยู่ใช่ไหมครับพยานในบ้านก็เห็นหมดใช่ไหมครับ ค่ะบออยู่ร่วมกันผัวกับเมียสองคนนี่แหละค่ะเพราะว่าลูกไปนอนกับปู่กับ คุณไหม ครับผมถามถึงช่วงที่เกิดเหตุนะครับ
ร่วมกันชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส

ส่วนอาการของเจยุหรือว่านางยุพาพรบุราณรัตน์
เจ้าของเขียงเนื้อเนี่ยคือถูกกระสุนเข้าที่ศีรษะ
อาการตอนนี้ยังสาหัสยังไม่รู้สึกตัวนะคะ
วันไหน